ที่ศรีสะเกดนะฮะนักเรียนชั้นมห้าเป็นกลุ่มเพื่อนกัน
ก็พากันลงไปเล่นน้ำนะฮะมีเพื่อนคนหนึ่ง
คือด้วยความที่เขาเป็นคนขี้เล่น ขี้แกล้งชอบแกล้งเพื่อน ขี้แกล้ง
จังหวะที่เขาจมน้ำเนี่ยเพื่อนคิดว่าเขาล้อเล่น

เพื่อนก็ไม่ได้ไปช่วยสุดท้ายเขาจมน้ำจริงแล้วก็เสียชีวิตต่อหน้าเพื่อนครับ
หลังได้รับแจ้งเหตุนะฮะว่ามีคนจมน้ำสูญหายไปแน่นอนนะครับ
หลายคนก็เสียใจแล้วก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่นะฮะ
ก็ไปอยู่ที่หนองน้ำห้องหมู่ที่หกบ้านนนกองตำบลโพอำเภอเมืองศรีสะเกษ
เพื่อนนั่งร้องไห้ร้องห่มด้วยความเสียใจนะครับ
กู้ภัยตำรวจสพเมืองศรีสะเกดก็ประสานกันเข้าไปครับ
รวมทั้งกู้ภัยมูลนิธิสว่างจิตศรีสะเกดธรรมสถาน
นำนักประดาน้ำสี่นายพร้อมกับหน่วยกู้ชีพกู้ภัยของโรงพยาบาลศรีสะเกษ
ดำน้ำลงไปไปค้นหาร่างของผู้สูญหาย
ดำไปสักสิบห้านาทีไปเจอครับไปเจอร่างของน้องมห้าคนนี้อยู่ใต้น้ำ
นำร่างขึ้นมาปฐมพยาบาลแต่ก็ไม่ทันการแล้วครับ
ถึงแม้จะนำตัวส่งโรงพยาบาลก็ไม่สามารถจะยื้อชีวิตเอาไว้ได้

ผู้เสียชีวิตคือนายวันเฉลิมพิมารแพงอายุสิบเจ็ดปี
นักเรียนชั้นมห้า ของโรงเรียนในตำบลโพ

เพื่อนที่ไปเล่นน้ำด้วยกันคือนายสารัน
วงคำบอกว่าบ่ายของวันเสาร์ที่ผ่านมาวันที่สิบหกเนี่ยนายสลัน
แล้วก็นายวันเฉลิมพร้อมกับเพื่อนอีกสองคนรวมเป็นสี่คน
กันเดินออกจากหอพักโรงเรียนไปเล่นน้ำที่หนองน้ำแห่งนี้

พอไปถึงนี่เราจำลองภาพกราฟิกให้คุณผู้ชมได้ดูเหตุการณ์ไปด้วยนะฮะ

นะครับก็ลงไปเล่นน้ำ
นายสลันกับเพื่อนอีกสองคนเล่นกันอยู่ริมตลิ่ง
เฉลิมเนี่ยไปเล่นดำผุดดำไหว้ห่างออกไปสักประมาณสองเมตร
ใกล้จะถึงกลางสระและกลางหนองน้ำนะฮะ
ขณะที่สามคนเนี่ยกำลังนั่งอยู่ริมตลิ่งเอาสบู่ไปถูตัวเนี่ย
เห็นวันเฉลิมใช้มือตีผิวน้ำ
แต่ก็ไม่ได้มีการร้องขอความช่วยเหลือใดนะครับ
นะฮะแล้วเขาก็จมหายไปสักหนึ่งนาที
ตอนแรกคิดว่าเอ๊ะเพื่อนล้อเล่นหรือเปล่า
ด้วยความที่วันเฉลิมเป็นคนที่ขี้เล่นแบบนี้นะฮะ

เพื่อนก็เลยคิดว่าเฮ้ยต้องเป็นการจมน้ำจริง
ก็เลยพยายามรีบไหว้ไปหาไปงมขึ้นมาแต่ก็หาไม่เจอ
เนื่องจากว่าคนที่อยู่ข้างบนเนี่ยเป็นคนตัวเล็กกว่านายวันเฉลิม
ก็เลยต้องรีบไปแจ้งกู้ภัยให้ไปช่วยนะครับ
จากนี้นายสรรยังบอกว่าก็เหตุการณ์ที่มันยังคงติดตาเขาอยู่
แล้วไม่คิดว่าวันเฉลิมเนี่ยจะจมน้ำจริงเพราะปกติแล้วเนี่ย
เฉลิมเป็นคนชอบชอบเล่นอยู่แล้วนะฮะ
จึงคิดว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยวันเฉลิมต้องต้องแกล้งนะฮะ
ก็เลยไม่คาดคิดว่าจะจมน้ำจริงนะฮะ
และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยจังหวะที่จมน้ำเนี่ยเพื่อนเองก็ไม่ได้ส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือนะครับ
เพราะปกติแล้วเนี่ยถ้าเล่นน้ำกันเพื่อนและวันเฉลิมเองจะดำน้ำกันอยู่แล้ว
ชอบจับขาหยอกล้อกันแบบดึงแบบนี้

ดำน้ำไปดึงขาเพื่อนแกล้งแบบนี้ก็คิดว่าไม่น่าจะจมน้ำเองนะฮะ
รับว่าเสียใจเพราะเขากับเพื่อนและวันเฉลิมเนี่ยเรียนมาด้วยกันตั้งแต่มหนึ่งจนถึงมห้า
ก่อนที่จะไปเล่นน้ำกันเนี่ยเพื่อนในกลุ่มบอกแล้วว่าถ้าใครจมน้ำต้องช่วย
กันนะขณะที่วันเฉลิมเองก็บอกว่าคนจมน้ำคงจะทรมานมาก
แล้วสุดท้ายเขาก็จมน้ำจริงจริงหลังจากนี้ไม่กล้าเล่นน้ำที่
ยังเอกใจกับวันนี้อยู่เหมือนกันครับ

แต่ว่าผมไม่เข้าใจครับว่าทำไมเขาไม่ร้องขอความช่วยเหลือครับ

เริ่มแรกก็คิดว่าเหลิมมันหยอกเล่นครับ
เพราะปกตินิสัยเป็นคนแบบตลกอยู่แล้วครับ

ก็เริ่มลงไปหาอะไรแบบนี้ครับ

แต่ว่าก็จะบอกน้องบอกอะไรครับว่า

แล้วก็จำครับจำติดตา

คือเห็นเพื่อนแต่ช่วยไม่ได้อะ ไม่คิดว่าเพื่อนจะจมจริงอะ ต่อหน้าต่อตา
ด้วยความที่ก็เล่นกันอยู่แบบนี้นะครับ
สำหรับศพของน้องวันเฉลิม
ครอบครัวก็นำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านนะครับ

โดยครอบครัวก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการตาย

เพราะว่ายังอยู่เพียงชั้นม๕เองนะฮะ
นาคตก็อีกยาวไกลทีเดียวนะครับ